วันนี้ยังไม่รู้ว่าประเทศมีปัญหาอะไรรู้ไหม
ท่านนายกคงอึดอัดเต็มทีแล้วที่จะพูดอันนี้ออกมา
การบีบคั้นความกดดันที่ว่านั้นเนี่ยมันเป็น อุปสรรคจากข้างในห้องเครื่องของผู้นำด้วยหรือเปล่า
มีอำนาจเต็มที่แล้วเนี่ยมันไม่ ไม่บรรลุเป้าหมาย ที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะ
ในสถานการณ์ตอนนี้อีกต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันมีอะไรที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศหนาวมั่งนะฮะ